มีการรวมเรื่องแปลกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของไม้ไม้ป่าป่า

ใช่มีทั้งต้นตะเคียนแล้วก็ต้นยางยู

ชาวบ้านจำนวนมากไปกราบไหว้ขอโชคลาภ

ความยาวหกเมตรนะคะอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบห้า
ชาวบ้านบางคนเอาน้ำแดงแล้วก็เอาชุดไทย
ถวายเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะคะตามความเชื่อ
และพกแป้งมาต้นตะเคียน
เปลี่ยนจากสีไม้ขาวทั้งต้นแล้วนะคะ

แล้วก็ถูขัดหาตัวเลขเด็ดนี่แหละ
นางบุญทิพย์ศรีเมืองเจ้าของบ้านบอกว่า
ก่อนหน้านี้หลานชายอายุสิบสามปี
ฝันเห็นหญิงสาวสวมชุดไทยมาบอกว่า
หน้าบ้านมีต้นตะเคียนอยู่นะลองขุดดูสิ
และหลังจากขุดไปพบต้นตะเคียนจริงค่ะ
ก็เลยให้ชาวบ้านช่วยกันเอาต้นตะเคียนขึ้นมา
จากนั้นชาวบ้านก็เข้ามากราบไหว้เข้ามาขอเลขเด็ด

ขณะที่อาการเจ็บป่วยของในผลสามีเจ้าของบ้านเนี่ย
ซึ่งมักจะมีการปวดตามร่างกาย

ยิ่งทำให้ชาวบ้านแห่มากราบไหว้ต้นตะเคียน
ขอพรอื่นเป็นจำนวนมากค่ะ
ดูอีกหนึ่งต้นละกันต้นยางยูง
ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ที่ริมชายหาดบ้านบ่อเมา
ใกล้ร้านอาหารที่มีชื่อว่าทะเลทอง
มีต้นยางยูงขนาดใหญ่ค่ะอายุกว่าร้อยปี

มาเกยอยู่บนชายหาดอยู่หน้าร้านเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวบ้านและลูกค้าที่มาเที่ยวพักผ่อน
แล้วก็รับประทานอาหารเคยมาขอโชคลาภแล้วก็บางคนเนี่ย
สมหวังถูกรางวัลเป็นแสนบาทเลยนะคะ

นายเชิดศักดิ์ชำนาญเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดร้านอาหารมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ต้นยางยูงต้นนี้ลอยขึ้นมาเกยอยู่หน้าร้านประมาณ สิบห้า ปีแล้ว
วัดขนาดพบว่าความยาว สิบเจ็ด เมตร

คาดว่าอายุน่าจะมากกว่าหนึ่งร้อยปี

ราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็นักการเมืองมาขอซื้อเหมือนกันนะ

แบบของเก่าแบบของโบราณ

ตั้งใจจะเก็บรักษาไว้ถือว่าเป็นไม้เก่าค่ะ